คุณผู้ชมเมื่อวานเราเล่าเรื่องราวของรถเก๋งคันหนึ่ง
ที่ถูกรถยกยกไป
เป็นรถยกที่รถเก่งต้องขึ้นไปอยู่ในรถยกเลยนะไม่ใช่รถลากนะฮะ
และปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ถูกออกใบสั่ง
โดนปรับ ห้าร้อย ส่งมาถึงบ้านเลยนะโดนปรับห้าร้อยส่งมาถึงบ้านแล้วบอกว่าเป็นหลักฐานชัดเจนว่า
รถของท่านเปลี่ยนเลนกระทันหันและเปลี่ยนเลนในเส้นทึบ
แต่เป็นทะเบียนของรถเก๋งที่อยู่บนรถยก
หลายคนในโลกโซเชียลก็สงสัยอ้าว
รวมถึงเจ้าของรถเก่งเขาก็งงด้วยอ้าว

สรุปว่าหลักฐานชัดเจนและทำให้ฉันโดนใบสั่งปรับห้าร้อยเนี่ย
เท่ากับฉันเปลี่ยนเลนกระทันหันเหรอทำไม
ถึงไม่ไปจับปรับรถยกล่ะ

หรือว่ากล้องมันไม่เห็นทะเบียนของรถยก
แต่ที่มันเห็นชัดเนี่ยคือกล้องมันจับภาพทะเบียนของรถเก่งคันนี้ไง
หรือว่าเป็นแบบว่าอัตโนมัติพอจับเลขทะเบียนได้
ก็ออกใบสั่งมาทันทีแล้วตำรวจก็เซ็นทันทีอะไรอย่างนี้เหรอฮะ?

แต่ใบสั่งมันส่งไปถึงเจ้าของรถเก๋งคันนี้
และเกิดเป็นคำถามต่อคนในสังคมนะครับ

เรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ
ในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาชี้แจงเพราะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็อยากจะทราบ
ท่านเจ้าของรถเก่งเขางง

บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่

บันทึกว่ามีผู้ฝ่าฝืนกฎจราจร
ระบบก็จะบันทึกภาพและส่งเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้อง
และหากเป็นการทำผิดกฎจราจรจริง
จึงจะเซ็นชื่อกำกับลงบนใบสั่ง
แล้วจึงส่งไปให้ประชาชนเพื่อจ่ายค่าปรับ

เลยส่งไปที่สำนักงานปั๊บเลยนะฮะ เอาจริง

รถมันอยู่บนรถยก มันแยกไม่ได้

ระบบคอมพิวเตอร์บอกเออฉันก็งงเหมือนกันนะ

ตำรวจจะต้องตรวจสอบความถูกต้องซะก่อน
ถึงจะลงลายเซ็น
แต่ปรากฏว่าอันนี้น่าจะลงลายเซ็นไปเลย

ส่วนการทำงานของการออกใบสั่งนั้น

ก็พบว่ามีรถขับเหยียบเส้นทึบ

เซอร์ก็เลยทำการจดจำป้ายทะเบียนรถ

ซึ่งก็ใช้ระบบแบบนี้มานานหลายปีแล้ว

กว่าป้ายของรถสไลด์หรือรถยก
ก็เลยทำให้ระบบมันไปสแกน

แล้วก็เป็นที่เข้าใจแล้วนะครับก็ต้องขออภัยนะครับไว้ตรงนี้ด้วย แต่ว่าเราก็ขอน้อมรับข้อผิดพลาดมา

ปรับปรุงในระบบของการออกใบสั่งให้มีมาตรฐานและความถูกต้องมากกว่านี้
นะครับเนื่องจากว่าใบสั่งทุกใบมันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน

ปัญหาคือว่าในกรณีที่เกิดขึ้น
เซ็นเซอร์มันก็จะตรวจจับสแกน ป้ายที่ชัดที่สุด
นะครับคราวนี้ในในขณะเกิดเหตุเนี่ยรถรถยนต์เก่งที่อยู่บนรถสไลด์เนี่ย
เซ็นเซอร์มันดันไปจับที่ป้ายทะเบียนของรถที่อยู่บนรถสไลด์

เนื่องจากว่ามันมีสองป้ายติดติดติดอยู่ด้วยกัน

ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

แล้วตำรวจท่านที่เซ็นใบสั่งนี่ล่ะเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ก็มีการเรียกมาตักเตือนแล้วนะคะ
แล้วก็ทำโทษทางวินัยแล้วด้วย นะครับส่วนถามว่า
เจ้าของรถเก๋งยังต้องเสียค่าปรับอีกไหม
ไม่ต้องแล้วนะนะครับเพราะตำรวจท้องที่ที่เป็นผู้เซ็น

ก็ชี้แจงไปยังผู้โพสต์ภาพที่เป็นผู้เสียหายแล้ว
ยืนยันบอกไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ
เรื่องของการเสียค่าปรับเพราะทางเจ้าหน้าที่เป็นผู้ถอนข้อหานี้แล้ว
ไม่ต้องจ่ายค่าปรับใดนะครับ
แต่เรื่องนี้ก็สะท้อนออกมาไงเรื่องของการทำงานของเซ็นเซอร์เรื่องของการทำงานของใบสั่งต่างเนี่ยนะครับ